คุณผู้ชมและพาพี่มิ้วไปหาคำตอบเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เพราะว่ามีวัยรุ่นเป็นผู้ชายอายุ สิบแปด ปีเขางงมาก
รอเพื่อนรุ่นพี่อยู่ที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

มีใครก็ไม่รู้ครับยิงปืนใส่เขา
และนี่คือภาพนาทีตอนที่เกิดเหตุการณ์

เนี่ยฮะคนเจ็บนี่โดนยิงกระสุนเจาะเข้าที่น่องซ้ายสองแผลนะฮะ
แล้วก็โดนเข้าไปที่หัวเข่าซ้ายอีกหนึ่งแผลด้วยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหน้าปั๊มแห่งหนึ่ง
ริมถนนศรีนครินครับในตัวเมืองสมุทรปราการ
ช่วงประมาณตีสามเสร็จครับ
ตีสามสิบเอ็ดนาทีตามเวลาในวงจรปิด

วัยรุ่นสองคนเนี่ยเขาอยู่คนละริมฝั่งถนนครับ
สักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ขี่ซ้อนท้ายกันมา
มาทั้งหมดเนี่ยสามคนแล้วชักปืนออกมายิง
วัยรุ่นคนที่อยู่ตรงเกาะกลางถนนนะครับ
พอเขาโดนยิงเนี่ยเขาล้มกองกับพื้นนะฮะ
และตั้งสติประคองตัวเองลุกขึ้น
ก่อนจะพยายามวิ่งกระเพกกระเพลกแบบนี้

ซึ่งยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานครับ
มีมอเตอร์ไซค์อีกคันขี่มาถึงจุดที่
เมื่อสักครู่นี้มีมือปืนปริศนายิงไป
แล้วก็ตะโกนด่าก่อนจะขี่รถหนีไปครับ
ไปดูภาพอีกมุมหนึ่งฮะกล้องอีกตัวหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุจับภาพก่อนจะเกิดเหตุครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์สองคันคนขี่และคนซ้อน
รวมทั้งหมดเนี่ยหกคนขี่ย้อนสอนผ่านหน้าปั๊มน้ำมัน
แล้วหันไปมองข้างหลังครับเนี่ยฮะเหมือนเหลียวหลัง
หันไปเจอคู่อาริอยู่ตรงเกาะกลางถนน
แล้วคันที่ก่อเหตุเนี่ยเขาวนรถกลับทันทีนี่ครับ
วนรถกลับมาแล้ว วนรถกลับเสร็จแล้วขี่ตรงไป
ก่อนที่จะไปเกิดเหตุยิงใส่วัยรุ่นที่อยู่ตรงเกาะกลางถนน
แล้วเขาก็ล้มก่อนจะลุกขึ้นวิ่งหนีตายข้ามฝั่งมาหาเพื่อนฮะ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุอีกคันหนึ่งเหมือนจะขี่ตามเพื่อนไปตอนแรก
แต่เปลี่ยนใจฮะนี่ฮะ คนที่ก่อเหตุตอนแรกเหมือนจะตามไปแล้ววนกลับครับ
ส่วนนู่นฮะคนคนบาดเจ็บโดนยิงเสร็จแล้ววิ่งข้ามฝั่งมาแล้วครับ
แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะฮะขี่ตามไปแล้วตะโกนด่า
แล้วก็พากันหนีไป คนที่ซ้อนท้ายเมื่อกี้นี้ที่เห็น
คือเขาถือไม้กวาดมาด้วยก่อนจะปาไม้กวาดทิ้งกลางถนน
แล้ววนรถขี่หนีไปอีกทางหนึ่ง ครับไม่ตามเพื่อนและเปลี่ยนใจ ค่ะ
กล้องอีกตัวหนึ่งครับจับภาพขณะที่ขี่หลบหนีเอาไว้ได้
เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานสำคัญทั้งหมดนะฮะนี่ครับกลุ่มคนที่ก่อเหตุผ่านไปแล้ว
ดูอีกครั้งหนึ่งครับเผื่อใครมองไม่ทันประมาณตีสามสิบเอ็ดถึงตีสามสิบสองนาที
นี่ฮะ คันนี้ครับหยุดภาพนิ่งเอาไว้ แล้วเขาก็ขี่หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
วัยรุ่นชายอายุ สิบแปด ปี สมมติว่าชื่อนายเอนะครับโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนเจาะเข้าที่น่องซ้ายสองแผลเข้าที่หัวเข่าซ้ายอีกหนึ่งแผล
ปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนกลุ่มเยาวชนอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ที่มากับคนเจ็บอีกสามคนยืนรอให้การกับตำรวจฮะ
เยาวชนอายุ สิบห้า ปีเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บเขานั่งอยู่แถวๆหน้าปั๊มน้ำมัน
ส่วนตัวเขาเองกับเพื่อนรวมสามคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของบริเวณซอยใกล้ๆกับปั๊มนั่นแหละครับ
แต่เขากับเพื่อนไม่เจอร้านขายของก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์วนกลับมา
ก่อนจะเห็นคู่กรณีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยสองคันคันละสามคน
คู่กรณีถือปืนและไม่กวาดมาด้วยครับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนแล้วตะโกนด่า
คนเจ็บซึ่งอยู่แถวหน้าปั๊ม จากนั้นคนเจ็บลุกขึ้นครับ
วิ่งตามมอเตอร์ไซคู่กรณีไปก่อนที่จะโดนยิงสวนมานะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งคู่กรณีที่ก่อเหตุนั้นเป็นใคร
เพราะว่าเขาเองไม่ใช่เด็กระแวกแถวนี้ครับเพียงแต่มารอเพื่อนรุ่นพี่
แถวหน้าปั๊มก็เท่านั้นเอง ส่วนกู้ภัยซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
จอดรถอยู่หน้าปั๊มได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครับจากนั้นไม่นานคนเจ็บเดินมาขอความช่วยเหลือ
ก็เลยประสานกับทางตำรวจครับให้มาตรวจสอบตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และนำตัวคนเจ็บเพื่อนคนเจ็บสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีฮะ
รอ หน้าปั๊มกลุ่มที่โดนผู้บาดเจ็บนะฮะแล้วเหมือนกับว่ายังไงไม่รู้แล้วก็เหมือนกับว่าขี่รถกันมาเหมือนกับ คอมเมนต์กันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ได้ยินเสียงปืนปั้งเลย แล้วก็ เดินคนเจ็บก็เดินมาหาบอกผมถูกยิง
ล่าสุดครับคุณเลิฟระวีการนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งอยู่แถวหน้าวินมอเตอร์ไซค์
มีวัยรุ่นสองกลุ่มไล่ยิงกันมาแล้วปาระเบิดแถวแถวหน้าปั๊ม
ก่อนจะมาจอดรถใกล้ๆกับวินครับแล้ววิ่งวนไปมาหลายรอบ
จนมีการยิงกันประมาณ สามถึงสี่ นัด พอยิงเสร็จแล้วทิ้งไม้กวาดครับ
ก็คือภาพวงจรปิดที่เราเห็นกันไปทิ้งไม้กวาดแล้วหนีมุ่งหน้าสี่แยก
ส่วนคนเจ็บที่อยู่แถวปั๊มน้ำมันเนี่ย ยอมรับว่าตอนนั้นตกใจมากนะครับ
ที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะแถวแถวนี้จริงเนี่ย
เคยมีวัยรุ่นไล่ตีกันบ่อยแหละแต่ไม่เคยถึงขั้นว่า
ใช้ปืนยิงกันอุกอาจแบบนี้ครับ
ปืนดัง ก็คือมีกลุ่มหนึ่งหกคน มอไซค์มอไซค์กี่คัน สองคัน ใช่ สองคัน
หกคนและอีกกลุ่มนึงอะ อีกกลุ่มนึงมันจะข้าม ข้ามเลนมา
ข้ามเลนมาแล้วมันก็ปลาระเบิดที่ปั๊มหน้าปั๊มไม่
นับไม่ถูกแต่ได้ยินว่ามาแล้ว
มาแล้ว มันก็เลยมาโยนไม้กวาดทิ้ง หน้าวิน
ล่าสุดครับตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหกคนได้แล้วนะฮะ
ตามตัวเจอที่บ้านพักย่านซอย
พร้อมนิมิตรในตัวเมืองสมุทรปราการนั่นแหละครับ
เป็นเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี ห้า คน ส่วนอีกคนหนึ่งอายุ สิบเก้า ครับ
อายุมากสุดเป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนยิงด้วยนะฮะ
คนที่อายุสิบเก้าเนี่ยทั้งหมดนั้นโดนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
และความผิดตามพรบอาวุธปืนส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะยืนรอเพื่อนรุ่นพี่อยู่ดีถูกยิงได้รับบาดเจ็บเฉยเลยนะคะ